ทานไว้ได้
ชีวิตวันต่อไป
ต้องซ่อมตรงไหนดีเลยเนี่ย
เหลือแต่โครงแหมเมื่อวานซ่อมบ้าน
ยังไม่ทันเสร็จเรือมาอีกแล้วครับ
ท่านนายกเขาจะมาตอกเรือใช่ไหมครับตอนนี้
นายกน่าจะน่าจะออกจากนครศรีธรรมราชแล้วหรือยัง

เรือก็แบบโอ้โหเดี๋ยวต้องคลื่นจะหายแรงแล้วเนี่ย
เดี๋ยวต้องออกท่องเที่ยวซะหน่อย
ลื้อบ้านซ่อมเรือแม่ก็ลื้อเรือซ่อมบ้าน เอ๊ะยังไง

แล้วจะทำอะไรกิน
ช่วงนี้เนี่ยนะครับอย่างที่บอกไปว่าชาวใต้เนี่ย
อาทิตย์เนี่ยคลื่นในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทย

ก็สามารถที่จะออกเรือได้ในบางจุดบางพื้นที่

ก็ยังคงมีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นในวันสองวันนี้
เพราะว่าเดี๋ยวจะมีฝนในพื้นที่กรุงเทพ
นี่คุณผู้ชมส่งไลน์บอกว่าเชียงใหม่ฝนเพิ่งหยุดตก

วันนี้ภาคเหนือแล้วก็ต่อไปจะเป็นภาคอีสานต่อที่ต้องเตรียมรับมือ
ก็คืออีสานตอนบนก็คือกระแสลมเคลื่อนผ่าน

แต่ว่าวันนี้เป็นวันที่ดวงจันทร์ไกลโลกมากที่สุด

พอมีปรากฏการณ์กับดวงจันทร์นับอีกเจ็ดวัน
ก็จะเป็นวันที่เราได้เจอความแปรปวนของอากาศอีกครั้งหนึ่ง
อากาศก็จะมีโอกาสหนาวอีกรอบหนึ่ง

ถูกต้อง คือตอนนี้อารมณ์ก็แปรปวน
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในเช้าวันนี้นะครับ

นี่คือภาพรวมนะครับจะสังเกตว่าเมฆส่วนใหญ่ไปก่อตัว
บริเวณพื้นที่ตอนบนภาคเหนือภาคอีสานส่วนใหญ่นะครับ
ก็เป็นผลพวงมาจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก
เป็นกระแสลมในระดับสูงอย่างที่ได้มีการติดตามมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ก็สามารถที่จะทำให้เกิดเรื่องของฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่า
ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับไปตกแถวบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งที่ติดกับพม่าซะส่วนใหญ่นะครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็เบี่ยงมาทางภาคอีสานบ้างแล้วนะครับ
โดยในเช้าวันนี้จุดที่มีฝนฟ้าขนองตก
ก็คือมีจังหวัดเชียงรายพยาวแพร่น่านนะครับ
น้องคายเลยบึงกาลสกลนคร

จะเดินทางใช้รถใช้ถนนในตอนเช้า
ถนนอาจลื่นอาจจะเป็นอันตรายได้นะครับ
ส่วนสถานการณ์กระแสลมในบริเวณพื้นที่ทางตอนล่าง
สังเกตว่าตอนนี้ยังคงมีกระแสลมพัดเข้ามาปกคลุมในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยต่อเนื่อง
ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ สถานการณ์คลื่นยังคงมีกำลังแรงนะครับประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
แต่ว่าฝนค่อนข้างที่จะหายออกไปแล้ว
เพราะว่าถูกกระแสลมจากพายุปลาบึกที่ก่อนหน้านี้
พัดผ่านในบริเวณดังกล่าวก็ดึงฝนออกไป
พื้นที่สีน้ำเงินน้ำเงินคือบริเวณที่มีคลื่นแรง
เป็นสีน้ำเงินมาประชิดชายฝั่งเลยนะครับ
ส่วนฝั่งอันดามันก็จะสังเกตว่าตามแนวชายฝั่งเป็นสีขาวสีฟ้า
นั่นก็หมายความว่าทะเลค่อนข้างที่จะสงบนะครับ
กรุงเทพจะสังเกตว่าตอนนี้มีกระแสลมเนี่ยนะครับ
ปะทะกันแล้วก็พุ่งเข้ามาบริเวณตอนกลางประเทศนะครับ
การที่มีกระแสลมแบบนี้ก็ทำให้กระแสลมค่อนข้างนิ่งนะครับ
ฝุ่นต่างละอองต่างที่ลอยขึ้นไปสู่ชั้นบรรยากาศ
ไม่สามารถที่จะระบายไปจุดอื่นได้
สังเกตว่าตอนกลางของประเทศไทยกรุงเทพเนี่ยนะครับ
รวมถึงในบริเวณภาคตะวันออกเป็นสีส้ม
ก็คือมีค่าฝุ่นละอองที่ส่งผลต่อร่างกายนะครับ
อยู่ที่ประมาณร้อยสิบนะครับเฉลี่ยแล้ว
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยครับการคาดการณ์สถานการณ์หมอกควัน
นี่คือการคาดการณ์นะครับจากเว็บไซต์ดังกล่าวนะครับ
ก็พบว่าในวันนี้เนี่ยนะครับยังเป็นสีส้มอยู่นะครับ
วันพรุ่งนี้จะค่อนข้างที่จะมีโอกาสเกิดฝุ่นละออง
เกิดละอองหมอกต่างเนี่ยนะครับ
ลอยขึ้นมาท้องฟ้าค่อนข้างเยอะแล้วก็ส่งผลต่อสุขภาพนะครับ
เป็นสีแดงเลยสองวันนะครับหลังจากนั้นช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์
ก็จะค่อยดีขึ้นนี่คือภาพรวมสถานการณ์ฝุ่นละออง
ในพื้นที่กรุงเทพนะครับส่วนอันนี้เป็นการคาดการณ์ฝนสะสมนะครับ
ชั่วโมงจากหกโมงเช้าวันนี้จะสังเกตว่าภาคเหนือ
แล้วก็บริเวณพื้นที่ตอนบนของประเทศไทยเนี่ยนะครับ
มีฝนที่เกิดจากการเคลื่อนตัวของคลื่นกระแสลม
ซึ่งนี่แหละครับถือว่าเป็นปัจจัยที่ยังคงต้องติดตามต่อเนื่อง
หลังจากบริเวณพื้นที่ภาคเหนือก็จะไปต่อในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนนะครับ
นี่คือลักษณะการเปลี่ยนแปลงที่ตอนนี้เนี่ยนะครับ
พื้นที่ที่ต้องระวังเป็นพิเศษก็คืออีสานอย่างเลยอย่างนี้นะครับ
อากาศหนาวเย็นจัดเนี่ยมีโอกาสเจอแบบพายุลูกเห็บอย่างที่ได้บอกไปนะครับ
ก่อนในนี้ก็มีหลายจุดหลายที่เจอฝนฟ้าขนองแล้ว
เดี๋ยวผมขอไปซ่อมเรือก่อนเดี๋ยว เขาบอกว่าหยุดนี้ ได้ออกเรือแน่นอน
นี่ จะเสร็จแล้วยังเนี่ยโอ้โห มาอ้าวอ้าวอ้าวอ้าวโอ้โห อุตส่าห์